ดูเรื่องราวของหนูน้อยอีกคนนึงนะครับ
เด็กหญิงวัยสามขวบตอนนี้บาดเจ็บสาหัส
นะฮะเพราะว่าถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะน้องที่ถูกทำร้าย ค่ะ นะตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้ว
ส่วนนี้คือตัวพ่อเลี้ยงที่ทำร้ายน้องนะฮะนายปฏิคมสุขคุ้มอายุยี่สิบสามปี
ที่ตำรวจไปควบคุมตัวได้เนี่ยฮะในบ้านพักในซอยสุเหล่าสามอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
หลังจากพลเมืองดีแจ้งว่านายปฏิคม ที่ชอบเสพยาเสพติดเป็นประจำ
แล้วก็ทำร้ายลูกเลี้ยงเป็นประจำล่าสุดตบตีลูกเลี้ยงที่เป็นเด็กหญิงอายุสามขวบชื่อน้องโบนัส
ได้รับบาดเจ็บต้องส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลที่จังหวัดระยอง
ตอนที่ตำรวจไปคุมตัวนะฮะ มีญาตินี่ฮะ ผู้ชายที่ตรงเข้าไป ปึ๊กเข้าไปเนี่ย
เขาเป็นญาติของเด็กเด็กเนี่ยนับถือเหมือนพ่อ
ปรีเข้ามาชกเลยเพราะว่าโกรธแค้นแทนเด็ก ที่ถูกทำร้ายขนาดนี้
ตำรวจก็ต้องกันเอาไว้นะครับ ชาวบ้านแถวนั้นให้ข้อมูลว่า
นายปฏิคมพ่อเลี้ยงคนนี้เสพยาบ้าเป็นประจำแล้วก็ชอบมาลงที่ลูกเลี้ยง
เด็กหญิงวัยสามขวบด้วยการทุบตีอยู่เป็นประจำ
ส่วนนายปฏิคมสารภาพนะครับว่า
เหตุครั้งล่าสุดเนี่ยเขาตบตีน้องโบนัสที่เป็นลูกเลี้ยงจริง
ได้รับบาดเจ็บต้องเข้าโรงพยาบาล
แต่บอกว่าตบไปแค่สองทีเพราะเด็กมาด่า
แต่ก็ยอมรับแหละว่าก่อนหน้านี้ก็ตบตีเด็กเป็นประจำเพราะว่าเด็กดื้อ
นายปฏิคมยังยอมรับว่าเสพยาบ้าเป็นประจำนะ
โดยยาบ้าที่ได้มาก็ได้มาจากแม่เด็กนั่นแหละ
อันนี้นายปฏิคมบอกนะนายปฏิคมเนี่ยอายุ๒๓
ส่วนแม่เด็กเนี่ยที่นายปฏิคมเข้ามาเป็นสามีใหม่เนี่ย
อายุสามสิบแปด นายปฏิคมอ้างว่าแม่ของน้องโบนัสเป็นคนหายาบ้ามาให้เขาเสพ
แล้วก็เสพด้วยกันโดยรู้จักกับแม่ของเด็กได้ประมาณเจ็ดเดือน
ส่วนพ่อแท้ของเด็กเขาก็รู้จักนะ เคยรู้จักกันในเรือนจำกลาง
จังหวัดระยองค่ะรู้จักกันในคุก พอพ้นโทษออกมาเนี่ย
พ่อของน้องโบนัสได้เลิกกับแม่ของน้องโบนัสไปมีภรรยาใหม่
เขาก็เลยมาคบกับแม่ของน้องโบนัสก็ถือว่ามาคบกับเมียเพื่อน

ตบปากไปสองที ก็ตีครับ แต่ว่าไม่ได้ตีแบบทุกวันอย่างนี้ครับ แล้วทุกวันเคยตีไหม

อยากจะทำผิดครับผมผมแต่จะตีเขา
เพราะทุกวันผมก็ปล่อยเขาเลย
คือเขาจะไปเล่นบ้านอยู่บ้านข้างใน
บ้านคนที่ทำเดินมาหาผมเมื่อกี้
โอ้โห แล้วจะเอาอะไรกับเด็กสามขวบ

ถ้าเด็กพูดไม่เพราะเด็กพูดคำยาพูดไม่ดี

คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ไปเจอพ่อแท้ของน้องโบนัสนะฮะ
เด็กหญิงวัยสามขวบที่ถูกทำร้ายนะครับ
ซึ่งบอกว่าเขาเนี่ยหย่าร้างกับอดีตภรรยาก็คือแม่ของน้องโบนัสได้ประมาณห้าเดือนแล้ว

อดีตภรรยาก็เอาน้องโบนัสลูกสาวไปด้วย
ส่วนตัวเขาเนี่ยก็ติดต่อไปดูลูกอยู่ตลอด
ล่าสุดพอทราบเรื่องว่าลูกสาวถูกทำร้ายก็รีบไปดูทันที

ลูกสาวเนี่ยใบหน้าเต็มไปด้วยรอยช้ำที่ถูกพ่อเลี้ยงทำร้าย
หัวอกคนเป็นพ่อแท้ของเขาเนี่ย

รับไม่ได้ที่ลูกสาวต้องถูกทำแบบนี้
ในฐานะคนเป็นพ่อเขายังไม่เคยทำร้ายลูกแบบนี้เลย
อยากรู้ว่าตอนที่คนก่อเหตุลงมือทำร้ายลูกสาวเขาคิดอะไรอยู่
ทำไมถึงทำกับเด็กอายุสามขวบได้ลงคอ
นี่ฮะ พ่อไปดูลูกแล้วนะฮะ
หลังจากนี้พ่อบอกว่าจะรับลูกสาวไปดูแลเองนะครับ
เพราะไม่ไว้ใจอดีตภรรยาอีกแล้ว
โดยเฉพาะถ้ายังคบหากับผู้ชายคนนี้อยู่
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวลูกสาวเขาโดนอีกแน่
ที่สำคัญก็คือวันนี้ครับสามสิบเอ็ดมีนาคม
นี่คือวันคล้ายวันเกิดอายุครบสามขวบเต็มของน้องโบนัส
ก็เลยอยากให้เหตุการณ์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นฝันร้ายของลูกนะ
เขาจะมอบของขวัญวันเกิดให้กับลูกก็คือให้ลูกไปมีชีวิตใหม่กับเขา
ทิ้งให้ลูกอยู่กับพ่อเลี้ยงสองคน
กลับมาอีกทีลูกนอน พับหน้าแล้วเอามือปิดหน้า
พอลูกถามว่าร้องแม่กลับมาถามว่าลูกร้องทำไมนะ
พอแหวกมือออกมาเห็นตาลูกเห็นหน้าเบ้าตาลูกแขนลูก
ไปส่งโรงพยาบาลเลยมาแจ้งความกันเลย
ผมเลี้ยงลูกมาผมไม่เคยตีเลย
ผมไม่ต้องอธิบายอะไรพี่คือผมทำอะไรไม่ถูก

ผมแบบทำไมมาทำกับของดวงใจเราแบบนี้วะ

ของที่เรารักสิ่งที่เรารักก็คือลูกมาทำกับเราแบบนี้ทำไม
อะไรลูกแค้นอะไรเราก็มาลงที่เราทำไมถึงมาลงกับลูกเรา
ผมจะไม่ให้ลูกเจออะไรอีกแล้วครับผม

เกินเด็กสามขวบที่จะต้องเจออะไรแบบนี้นะครับผมว่า
ลูกผมคงจะยุติในการเจอเรื่องราวแบบนี้
ถ้าอยู่กับผมไม่มีทางปล่อยลูกห่างมืออยู่แล้วนะครับ
ก็คิดว่าจะอยู่กับผมน่าจะปลอดภัยกว่า
คุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราได้ไปคุยกับผู้ชายที่ท่านเห็นเสื้อสีเหลืองที่เข้าไป
ปึ๊กเข้าไปทีนึงอะ ตอนที่นายปฏิคมถูกตำรวจคุมตัวเนี่ยฮะ
ผู้ชายเสื้อสีเหลืองที่บอกว่าดูแลเด็กมาตลอดแล้วเด็กก็คือเปรียบเสมือนเป็นพ่ออีกคนนึงเลยอะนะฮะ
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะช่วงเวลานั้นระงับอารมณ์ไม่อยู่จริงนะ
เพราะว่าเขาช่วยเลี้ยงน้องโบนัสมาตั้งแต่เกิดเลยมีความรักมีความเอ็นดูน้องมาก
พอเห็นน้องถูกทำร้ายแบบนี้ ห้ามใจไม่ไหวนะฮะ
แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พ่อเลี้ยงคนนี้ทำร้ายลูกเลี้ยง ที่ผ่านมาเด็กมักถูกทำร้ายมาโดยตลอด

หลังจากนี้หากน้องโบนัสได้กลับมาอยู่กับแม่แล้วต้องอยู่กับพ่อเลี้ยงคนนี้อีก
แล้วถูกทำร้ายแบบนี้อีก เขาบอกว่าเขาจะไม่ยอมอยู่เฉยแล้ว

พูดกับผมถ้าตอนนี้เด็กอยู่เด็กจะพูดกับผมทุกอย่าง
บอกแล้วว่าถ้าดูอะดูได้เด็กอะแต่มึงอย่าไปตีมันไม่ใช่ครั้งแรกแล้วอย่างคือว่า
แค้นตรงที่ว่าเด็กมันโดนกระทำมาตลอดอะแล้วแม่แล้วแม่มันปิดอะ
ใช่ไหมว่าไม่เคยทำไม่เคยทำอะแต่เด็กนี่เด็กในบ้านไม่เข้า
เด็กเด็กไม่ไม่เข้าบ้านนะทุกวันเด็กไม่เข้าบ้าน
เด็กก็ไปอยู่บ้านผมตลอดเลยพอบอกว่าให้ให้เข้าบ้านปุ๊บ
เด็กร้องไห้ทีเด็กไม่กล้าเข้าบ้านเด็กไม่เอาเข้าบ้าน
อาการของน้องโบนัสตอนนี้นะครับหลังจากเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลจังหวัดระยอง
เมื่อช่วงเที่ยงแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วนะครับ
ส่วนบาดแผลที่น้องบาดเจ็บก็มีที่โหนกแก้มทั้งสองข้างมีรอยฟกช้ำ
ดวงตาทั้งสองข้างก็มีรอยฟกช้ำห้อเลือดอยู่ด้วย
นี่นะฮะ ก็ต้องอยู่ที่ว่า พ่อแท้ของน้องที่จะรับน้องไปดูแลต่อเนี่ย
คุยกับแม่ได้ว่ายังไงบ้างนะฮะ
ส่วนเรื่องของคดีความพันธุ์ตำรวจเอกถาปณะคลอสุวรรณา
ภูมิกับการสพเมืองระยองบอกว่า
ตอนที่ตำรวจไปควบคุมตัวผู้ก่อเหตุหลังจากที่มีชาวบ้านแจ้งว่าทำร้ายลูกเลี้ยงจนบาดเจ็บ
ตำรวจนำตัวไปตรวจปัสสาวะแล้วไม่พบสารเสพติดในร่างกาย
คือเขามีประวัติเสพยาบ้าก็จริงแต่ว่าระหว่างไปจับแล้วไปตรวจเนี่ยมันไม่เจอ นะฮะ
ส่วนเรื่องทำร้ายเด็ก แม่ของเด็ก บอกไม่เอาเรื่อง
แม่แท้ของเด็กเนี่ยบอกไม่เอาเรื่องเพราะว่าคนนี้เขาเป็นสามีใหม่ของแม่แท้ของเด็กไง

แต่วันนี้ พ่อแท้ของเด็กมาแจ้งความดำเนินคดีแล้วฮะ

สั่งให้ร้อยเวรเจ้าของคดีไปเรียกตัวนายปฏิคมสุขคุ้มวัยยี่สิบสามปี
มาสอบปากคำแล้วก็จะแจ้งข้อหาในวันพรุ่งนี้นะครับ
ถ้าพรุ่งนี้ไม่มาเดี๋ยวก็จะออกเป็นหมายเรียกแล้วก็ขอหมายจับ
จากศาลต่อไปถ้ายังไม่ยอมมา
ดีค่ะคุณพ่อเด็กค่ะต้องเอาเรื่องค่ะปล่อยไปไม่ได้ค่ะอืม